แล้วต้องสนใจด้วยนะถ้าไม่สนใจก็จะเป็นเรื่องด้วยนะ
เหรอฮะและไอ้ข้อความในกระดาษที่ผู้ชาย
ที่เป็นผู้สูงวัยเอามาแจกให้กับสาว

ว่าข้อความนั้นมันมีข้อความว่าอะไรบ้าง

เขาส่งเรื่องราวร้องเรียนมาที่เพจดัง

ช่วยด้วยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการแจ้งเตือน

กระดาษที่มีเบอร์โทรศัพท์และข้อความดังนี้

สนใจต้องการใช้เงินโทร

คือเขาให้โทรไปถ้าต้องการเงินใช้
ไม่ได้เป็นหนี้นอกระบบนะ
แต่เขาเสนอเพื่อแลกกับอะไรบางอย่าง
ส่งมาให้เธอสามครั้งค่ะ
ฟังเสียงผู้หญิงคนนี้หน่อยฮะเขาเล่าให้ฟังครับ
ตอนแรกหนูไปซื้อเครื่องสำอางที่ร้าน
ไม่ต้องบอกชื่อร้าน ค่ะ แล้วก็
แล้วก็มีลุงคนนึงก็แบบยื่นกระดาษให้ค่ะ
บอกว่าสนใจงานทำติดต่อเบอร์นี้มา

แล้วก็ไปที่ปตทกุมภาวะอีกนะคะ

คนเดียวกันแล้วก็ให้เพื่อนหนูแล้วก็ให้หนู
แล้วก็ล่าสุดเจอที่ลำน้ำเปล่าอะค่ะ
แล้วก็ขี่เพื่อนขี่รถมาแล้วก็หนู
แล้วก็เปิดกระจกรถมาแล้วก็แบบเรียกหนูไปหา
เราบอกแบบแบบถามชื่อว่าชื่ออะไรอายุเท่าไร
เรียนที่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะมีแฟนไหม

นี้มาที่แหม่มควีนส์

แต่ลุงคนนี้มาตามตื้อ

ให้เบอร์ไปก็สรุปให้เบอร์ไป
แต่ทีนี้เวลาที่เราเมมเบอร์แล้ว
และไลน์มันจะขึ้นเป็นเพื่อน
แล้วก็กด add friend ได้อัตโนมัติแบบนี้
บางคนเขาก็ไม่ได้ตั้งไว้แต่บางคนเขาตั้งชื่อไว้
ใช่ค่ะมันก็จะอัปเดตจากสมุดโทรศัพท์นี่แหละนะคะ

ก็เลยเพิ่มเป็นเพื่อนในไลน์

อ้างว่าตัวเองเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
ก็คือเป็นสทสมาชิกเทศบาล
พูดคุยกันมาพูดคุยไปมาแบบนี้

แต่เขาก็ยังเซาซีจนนางสาวเอ
โกรธเลยพูดไม่ดีกับลุงคนนี้ไป

ทีนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปโพสต์เตือนภัย
ปรากฏว่ามีคนแสดงความคิดเห็นว่าโดนเหมือนกัน
บนโต๊ะที่พูดคุยกันกับเด็กสาวสามคนเนี่ย

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเรา

ฟังเสียงเด็กสาวพูดเรื่องนี้กันต่อค่ะ
เบอร์ที่เเป็นให้ ค่ะเขียนเหมือนกันเลยค่ะ ตัวหนังสือก็เหมือนกัน เขียนเหมือนกันเลย กระดาษก็เหมือนกันเลยค่ะ แล้วได้คุยกับเขาไหมพวกที่โดนโดนโดนเหมือนกัน ก็บางคนก็ทักเฟซมาหาค่ะ แล้วเขาว่าไง ก็เขาก็บอกว่าอ่า
จะให้ไปกินข้าวด้วยอะไรบ้าง ก็ ถ้ามีอะไรกันก็จะให้พัน ก็เหมือนกับที่เราโดนมาแหละ
ที่ตัวเองแชร์เรื่องนี้ออกไป

ของลุงคนนี้ติดต่อมาทางเฟซบุ๊กมาขอโทษแทนพ่อ
บอกว่าพ่อจิตไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะ
ทีนี้เด็กสาวก็เลยสืบทราบไปเองสืบต่อไปสืบต่อไป
ไปพบว่าผู้ชายคนนี้เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนคนหนึ่ง
เกษียณอายุราชการไปแล้ว
ซึ่งเธอเองพอได้หลักฐานก็เลยบอกยืนยันเลยค่ะ
ปรึกษากับพ่อกับแม่แล้วจะไปแจ้งความกับตำรวจ
ผู้สื่อข่าวก็เลยหนูนางสาวเอเนี่ยขอเบอร์โทรศัพท์
ที่เป็นกระดาษใบเล็กขอมาหน่อยเดี๋ยวจะลองติดต่อไป

ผู้สื่อข่าวโทรไปเพื่อนัดสัมภาษณ์
ข้อเท็จจริงจากชายคนดังกล่าว
แต่โทรศัพท์ถูกปิดไว้ไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ